คุณผู้ชมคะกระบะคันนี้เนี่ยเขาเสียหลักเหมือนกับจะฉลับลงไปข้างทางนิดนึงนะ
แล้วหลังจากนั้นรถกลิ้งกลิ้งแบบนี้เลย
แล้วจังหวะตอนที่กลิ้งหลายๆตลบเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงนั่งยองเล่นมือถืออยู่
ดูกันหน่อยซิเขาจะหลบทันไหมค่ะ
นี่เลยเมื่อกี้ให้ดูซ้ำๆสองรอบเลยเห็นจังหวะนี้ไหม
คุณผู้ชมดูตำแหน่งที่ผู้หญิงคนนี้นั่ง
แล้วตอนที่รถมานะจุดที่ไฟมันประกายขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ย

คือถ้าเกิดว่าเธอลุกไม่ทันโอ้โหกระบะคันนี้มาต้องฟาดอย่างแรงแน่ๆเลยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ปลวกแดงที่ระยอง
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะกู้ภัยก็ไปตรวจสอบค่ะ
คนขับกระบะคันนี้ ดูสภาพสิครับฟุ้งตลบอบอวนไปหมดเลยฝุ่นกระจายแบบนี้นะคะ
คนขับเป็นผู้ชายเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะคะ
ส่วนสภาพรถกระบะเท่าที่เห็น

ตัวคนขับออกมาได้แล้วนะคะทีนี้
ในรถในรถมีอะไรบ้าง

มีสร้อยพระห้อยอยู่ที่กระจกหน้า
แล้วก็มีพวกต้นกล้วยไม้ต้นไม้ป้ายหน้าร้าน
ที่ถูกชนจนได้รับความเสียหาย
ที่ได้รับความเสียหายตรงนี้เป็นร่องข้างถนนที่ตกลงไปค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องมีการประสานรถยก
ยกรถกระบะคันนี้เอาไปไว้ที่สภ.ปลวกแดงก่อน
เดี๋ยวต้องรอเจ้าของมาดำเนินการต่อหลังจากนี้ด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ผู้หญิงคนที่เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
พอได้ยินเสียงแล้วเนี่ยรีบลุกขึ้นมาเธอก็เลยรอดตาย
แล้วดูสภาพหน้ารถกระบะนี่กันชนข้างหน้าหลุดมาทั้งยวงแบบนี้
ล้อกระเด็นแบบนี้เลยค่ะ